คือมีคนร้องเรียนไทยรัฐทีวีของเรามาบอกว่าโอ้โหสามปีแล้วคดีไม่คืบหน้าเลย
เพราะพวกเขาถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมกระทืบเมื่อสามปีก่อน
ปางตายนะคุณนะพยายามที่จะเรียกร้องขอความเป็นธรรม
แต่คดีไม่คืบจริงแต่ว่าเขามีคลิปเป็นหลักฐานนะครับ

เขาเล่าย้อนเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าเขาทั้งสองคนรู้จักกัน
เพราะว่านายวัญชัยทำงานอยู่ที่ศูนย์จำหน่ายรถยนต์แห่งหนึ่งในจังหวัดระยองนะครับ
ก่อนเกิดเหตุหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นนั้นนะฮะเก้าคนนั้นนะฮะ
ได้นำรถยนต์มาเช็คระยะที่ศูนย์
ระหว่างนั้นน้องผู้หญิงในศูนย์ได้ขับรถคันดังกล่าวไปล้างทำความสะอาด
เพื่อจะส่งคืนรถให้กับลูกค้า
แต่บังเอิญมันประสบปฏิเหตุให้คุณไปทำสเกิร์ตหน้ารถเขาแตก
จากนั้นก็มีการติดต่อเพื่อจะนำรถไปซ่อมให้
แต่ทางเจ้าของรถไม่ยอมจะขอเป็นเงิน เจ็ดพัน บาท
แล้วก็ทางน้องผู้หญิงเองก็ยอมจ่ายให้ เจ็ดพัน บาทนะ
แต่ขอแลกด้วยตัวสเกิร์ตที่แตกจะเอาไปซ่อมและจะไปจำหน่าย

นี่หนุ่มสองคนก็คือนายสุนทรกับนายวัญชัย
พยายามไปช่วยเจรจาแต่พอไปถึงที่พักเขา
ถูกรุมนะคุณถูกขวดเบียร์ฟาดที่หน้า
ใช้อาวุธตบเข้าที่ศีรษะและใบหน้าจนสลบเลย
มารู้ตัวอีกทีก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ

ก็แจ้งความกับตำรวจผ่านไปสามปี

ขณะที่ตัวพวกเขาต้องย้ายออกจากห้องพักที่เกิดเหตุ

อยากฝากตำรวจช่วยพวกผมหน่อยเถอะครับ ขออะไรเขาคืนที่บ้านครับเพราะว่าได้รับผิดชอบไปแล้วเป็นจำนวนเงิน เจ็ดพัน ครับ
ขณะนั้นคือผมไม่มาแล้วครับ ถ้ามาแล้วให้โทรหาผมก็คือมาติดต่อเอามาให้ที่
บ้านพักที่ห้องแถวที่ครัวแกงเสร็จนะครับ พอถึงเวลาปุ๊บเขาก็โทรมาพอ
ถึงเขาก็ถามผมว่าถามหาคนคุยโทรศัพท์ว่าใครมาคุยคุย
ผมเขาก็รุมทำร้ายร่างกายนะครับ

ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้อีกทีนะครับ